ดิฉันน่ะไม่หลายร้อยปีแต่เรื่องที่จะพาไปดูหลายร้อยปี
เป็นต้นไสต้นไสอายุเป็นร้อยปีเลยคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมาว่าเขาเคยเห็นมีผู้หญิงคนนึงแต่งชุดไทย

แล้วนี่เขาบอกว่าที่บริเวณตรงนั้นน่ะมันเป็นป่าช้าเก่าด้วย

น่ากลัวแต่น่าดูไปดูค่ะ

เพราะว่าเราพาคุณผู้ชมไปบริเวณตรงนี้
เขาร่ำลือกันว่ามีความอาถรรพ์ซ่อนอยู่
ตรงนี้คือบริเวณหลังวัดนิคมประชาสรรค์นะคะ
หรือวังไสติ่งอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์
ต้นไซต้นใหญ่เนี่ยอายุเป็นร้อยปีแล้วนะ
ต้นนี้แหละที่เขาร่ำลือกันในเรื่องของความอาถรรพ์

หลวงปู่ฟักค่ะเล่าถึงความอาถรรพ์ของต้นไสต้นนี้ให้ฟังบอกว่า
ในสมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่า
แล้วไม่นานมานี้มีการขุดศพขึ้นมาทำพิธีล้างป่าช้า
เพื่อประกอบพิธีส่งดวงวิญญาณด้วย

เขาพบว่ายังมีอีก สามถึงสี่ ศพ

เพราะถูกรากต้นไสพันยึดเอาไว้

ก็เลยเป็นเรื่องที่สร้างความฮือหาให้กับชาวบ้านมาก
เป็นเรื่องที่ชวนขนหัวลุกมาก
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าของชาวบ้านที่เขาเล่าต่อกันอีกเขาบอกว่า

เคยเห็น หญิงสาวสวมชุดไทย นั่งอยู่บนกิ่งต้นไทรอะ คุณ อุ้ยโอ้โห โอ้โห

หลวงปู่ฟักเล่าให้ฟังต่ออีกบอกว่า
มีคนมาเล่าให้หลวงปู่ฟังบอกว่า

มีคนเห็นหญิงตั้งคันแล้วแท้งลูกแล้วก็นำก้อนเลือดมาฝังดิน

ชาวบ้านก็เลยช่วยกันสร้างสาราเจ้าแม่ใส่เงินใส่ทองเอาไว้ตามความเชื่อ

แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่มีการตั้งศาลนะ มีชาวบ้าน

มากราบไหว้มาขอพรมาขอโชคขอลาบกันเยอะมาก
คุณเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสังเกตได้จากตรงไหน

มาถึงแล้วคุณก็จุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวกับศาลบอกกล่าวกับเจ้าแม่กันไปก่อน
แล้วคุณจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ เห็นไหมมีรูปปั้นของเจ้าแม่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้วย อุ้ย

แล้วเขาว่ากันว่าถ้ามาไหว้เจ้าแม่แล้วจะต้องนำกล้วยน้ำว้า หรือสับปะรดน้ำแดงส้มพวงมาลัยบายสีตุ๊กตาผู้หญิงสวมชุดไทยแป้งน้ำมาให้เจ้าแม่ด้วย เออ

ลอตเตอรี่เก่าถูกแปะเอาไว้เต็มสารของเจ้าแม่แบบนี้

ก็แปลว่า ลอตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ทุกคนที่มาแล้วจะถูก

ก็เลยจะบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมา
ในเรื่องของความอาถรรพ์ความศักดิ์สิทธิ์ของต้นสาย
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแล้วคุณจะถูกลอตเตอรี่ทุกคน

แล้วก็เอามาแก้บงแก้บนด้วยของเส้นไหว้ต่างที่เห็น
แต่ลอตเตอรี่ที่แปะรอบสาราก็เยอะรอบศาลเยอะ
ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเราจะเป็นคนที่โชคดี
หรือคนที่ไม่ได้โชคดีนะคะ